มาดูเรื่องของความปราบปลื้มใจ
คุณผู้ชมเคยอยากจะเจอใครที่ไม่เจอมาตลอดชีวิตไหม
ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเจอพ่อเลยผู้หญิงคนนี้
ค้นหาค้นหาอยู่หลายปี
ก็มาเจอคนชื่อเหมือนนามสกุลเหมือน
จนวันนี้ได้ไปเจอที่สมุทรสาครครับ
คุณผู้ชมครับ ดูจากสีหน้าแววตา
คนนั่งกลางลูกสาวคนตามหาพ่อคุณผู้ชาย
คนซ้ายเนี่ยย่า เจอกันแล้ว ยี่สิบห้า ปีไม่เจอ
พ่อคืออยู่ในท้องแม่เนี่ย
พ่อมีความจำเป็นแม่มีความจำเป็น

ครอบครัวนี้คือครอบครัวกลิ่นจันทร์
ประกอบไปด้วยพ่อลูกสาวและคุณย่า
นางสาวชายานิดอายุยี่สิบห้าปี

มาเจอนายประกอบอายุห้าสิบสองเป็นพ่อครับ
และนางกิมอายุเก้าสิบสองเป็นย่า
มาเจอกันที่หอประชุมองค์การบริหารส่วนตะบนพันท้ายนรสิงห์

นายประกอบดีใจมากนะครับที่เจอลูกสาวและไม่เคยรู้มาก่อนว่ามีลูกกับอดีตภรรยา
ลองคิดดู นะฮะเนื่องจากตอนแยกทางกันอดีตภรรยาก็ไม่ได้บอกว่าตั้งคัน
นี่แหละครับจนมาเจอหน้าลูกสาวดีใจมากครับ
คุณชายานิดก็บอกแม่ก็ไม่เคยเล่าเรื่องพ่อให้ฟัง
เธอก็ไม่คิดนึกน้อยใจหรอกเพราะเข้าใจว่าพ่อกับแม่ก็เป็นผู้ใหญ่
คงมีเหตุผลนะครับก็อยู่ด้วยกันไม่ได้
กระทั่งสิบปีที่แล้วเธอเริ่มเล่นเฟซบุ๊ก
แล้วเสิร์ชเนี่ยเสิร์ชประกอบกลิ่นจันทร์โอ้โหมันขึ้นมาสิบกว่าคน
จากนั้นค่อยคัดกรองคัดกรองจนมาเจอคนหนึ่งเอ๊ะอยู่สมุทรสาคร
จนมารู้ข้อมูลว่าพ่อของเธอเป็นคนจังหวัดนี้ปรึกษาญาติญาติ
แล้วก็ให้นายกอบตช่วยนายกอบตบันท้ายนรสิงห์ขอบคุณเขาด้วย
ผู้ใหญ่บ้านด้วยผู้สื่อข่าวด้วยในพื้นที่
จนมาเจอในที่สุดดีใจมากเธอรอเจอพ่อกับย่ามา ยี่สิบห้า ปีครับคุณผู้ชม
ทั้งสามคนนะครับไปขอพรนะครับที่ศาลพันท้ายนรสิง

ก็มีหน้าที่ของหนูแล้วหนูโตแล้ว
กลับไปทำงานที่จังหวัดตากมีโอกาสเมื่อไหร่
จะกลับมาเยี่ยมพ่อเยี่ยมย่าอีกแน่นอน
ขอแสดงความยินดีและดีใจด้วยจริงๆนะครับ